ยกหัวอยู่ ข้าวมัน อันนี้ไม่ไม่ก็ทำอะไรไม่ ยืนรออยู่

โอเคโอเคโอเค ด้วย ให้ลงนิดให้ลงนิด จับแล้ว ให้ลงนิด ยาใหญ่ดาวเดียว ยาวไหวยก
เอา เอามาจะนุดเอามาจะนุดหมูตัวนี้ มันมีจะนุด ตัวรอบแล้วนะ นิ่งๆนะ
กับงูตัวนี้ไม่มีใจโน่นะครับแสดงว่าไม่ใช่งูเจ้าตี โอเค โอเคครับอ่าโอเค มันมัน โอเคแสดงเอาจริง ถูกไหม พี่พี่โอเคครับ อ๋ออ๋อ

โรซี่ อ่าต้องให้หลวงนึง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

ต้องอย่าบ่ออะไรจ้างนี่